สาวคนนี้ก็มีความสุขตอนนี้ฉุดไม่อยู่แล้ว

ผู้ของเธอแต่ละคนนี้งานดีทุกคนเลย

สำหรับว่าพี่ดาเอ็นโดฟินแฟนใหม่เขาล่าสุด

หนุ่มกรีกนะคะจะแซ่บขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
เขาบอกว่าเสียดุลอีกแล้วเมืองไทยของเรา

คอฟอคอฟอเขาบอกว่าเรียกว่าระยะทางไม่เป็นอุปสรรคนะจ๊ะ
สำหรับความรักของนักร้องสาวดาเอ็นโดฟินกับแฟนหนุ่มชาวกรีก

แต่ว่าความรักของสาวเสียงทรงพลังคนนี้กับหนุ่มอเล็กซ์นะคะ
คบหากันมาเกือบปีแล้วหวานดีไม่มีตกค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเธอเพิ่งจะบินไปกระชับความสัมพันธ์
นู้นไปบ้านเกิดฝ่ายชายที่ประเทศกรีสมาค่ะ
โดยดาบอกว่าเป็นการพบกับครอบครัวของแฟนหนุ่มครั้งแรก
ซึ่งก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นมากนะคะ
เป็นไงต้อนรับอบอุ่นนั่งผิงไฟกันอย่างนี้หรอ?
เปิดฮิตเตอร์มั้งคุณ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่

ส่วนคุณแม่ของเธอเองก็เปิดไฟเขียวตลอดทางเหมือนกัน
เพราะว่าอยากให้ลูกสาวเนี่ยเออเป็นฝั่งเป็นฝาได้แล้วเนาะ
แต่ว่าที่ส่วนตัวเธอแล้วเธอบอกว่าขอเวลาสักสามปีแล้วกัน

เพิ่งกลับมาจากกรีซนะคะก็สนุกสนาน
สนุกสนานก็ไปเยี่ยมไปดูบ้านเขาค่ะ
ก็ไปเจอครอบครัวเขาก็น่ารักหมดค่ะ

ดาเคยบอกพี่หลายครั้งเลยว่า
เกินสามปีให้มาถามดาอีกทีนึงนะคะ
มันก็อาจจะแบบขอพักเบรกบ้างนิดนึงค่ะ
แต่ว่าจะไปอยู่เลยคงยังไม่ใช่
โอ้ก็คงเป็นไม่ต่ำกว่าห้าปีสิบปีแหละ

แม่เอาดวงลูกไปดูค่ะ

ตอนแก่ดาจะได้ไปอยู่ต่างประเทศ
ยายกับแม่ก็ไม่ได้แบบแอปพูว่าผ่านไม่ผ่าน

เฮ้ยสามสิบแล้วแต่งเถอะ
ต้องบอกว่าสเปคคุณดานี่ดิฉันเดาทางไม่ถูกเลยจริงนะ

แบบสไตล์เกาหลีโคเรียก็มี
แล้วก็มีแบบสายฮิปฮอปอวบอันก็มี

แต่คนนี้บอกเลยว่าแซ่บทุกสิ่งจริงคุณ

เดี๋ยวเรานับนิ้วรอกันไปด้วยเลย ใช่สามปีอดใจรอกันนิดเดียวนะคะ